บางทีเวลาเราไปซื้อของจะจ่ายตังค์เนี่ย
มิจฉาชีพเขาจะอาศัยจังหวะที่แบบ
กำลังเหมือนกับชุนละมุนวุ่นวายมาเบียดมาเสียด

ที่ร้านขายลูกชิ้นเป็นร้านขายส่ง
คุณผู้ชมดูให้ดีนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนไหนลูกค้าคนไหนมิจฉาชีพขอดูหน่อยซิ
เดี๋ยวดูนะคือมิจฉาชีพเป็นผู้หญิงลักษณะเหมือนธอม
รูปร่างท้วมใส่หมวกเนี่ยค่ะ

เขาก็พยายามจะเบียดเบียดแล้วเห็นเสื้อสีแดงใช่ไหมคะ
นั้นเป็นเหยื่อดูสิจังหวะนี้เหมือนกับอะ

มือขวาของผู้หญิงเสื้อสีขาว
ใช่ค่ะเอามาเบียดฝั่งซ้ายเบียดฝั่งขวา
แล้วก็เอากระเป๋าสตางค์ไปในนั้นมีเงินเกือบสองหมื่นนะ
ประทิพย์เองก็เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นเขาก็เลือกซื้อของอยู่
ค่ะ คือป้าประทิพย์หรือว่าป้านีเนี่ยนะเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงของวันที่เจ็ดมีนาคม
ตอนนั้นเนี่ยป้าก็จะไปจ่ายค่าลูกชิ้นให้กับร้านกุ๊กไก่ร้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
พอป้าจ่ายเงินให้กับที่ร้านไปแล้วก็ยืนคุยกับเจ้าของร้านอยู่
เจ้าของร้านก็นับเงินเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำไงก็คุยกัน
จังหวะนั้นมีคนมาเบียดเสียดซ้ายบังขวาบ้าง
แต่ก็มีคนอื่นยืนซื้อของอยู่สองคนนะ

คิดว่าเป็นลูกค้าที่มาซื้อของปกติจนออกจากร้านนี้ไป
แล้วก็จะไปซื้อของต่อจะเอาไปจ่ายค่าผักให้กับร้านใกล้
ล้วงกระเป๋าดูอ้าวกระเป๋าหาย
ในนั้นมีตังค์อยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ทีนี้ป้านีก็เลยกลับมาขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านกุ๊กไก่
ก็เห็นผู้หญิงที่สวมหมวกแก๊ปแขนยาวคนนั้นนะคะ
ลักษณะเหมือนธอมรูปร่างท้วมมาเบียดเสียด
ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นคนร้ายที่เอาเงินไปแน่นอนเลย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้หลังจากที่เหมือนกับเขาได้ของไปเรียบร้อยแล้ว

แป๊บเดียวค่ะใช่ค่ะแล้วจริงภาพมันอาจจะเห็นไม่ชัด
แต่ว่าป้านีบอกว่าแน่เลย
ตอนนั้นแน่กำลังคุยกับเจ้าของร้านอยู่
ป้านีคงมาดูกล้องแล้วบอกว่ามาเบียดทำไมเนี่ย
ฉันรู้แล้วคงจะมาล้วงกระเป๋าฉันแน่นอนนะฮะ

ตามคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญป้าอยากได้ตังค์คืนหมื่นเจ็ดอะ
กว่าป้าจะทำงานหาเงินมาได้
แล้วป้าต้องเอาเงินตรงนี้มาเป็นทุนหมุนเวียน
ยังไงก็ฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย

ไม่รู้ว่ามิจฉาชีพพวกนี้เขาทำเป็นแก๊งหรือเปล่า
แล้วยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ด้วยหรือเปล่านะคะ